คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ลูกชายก่อเหตุฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเองนะคะแล้วก็ยิงตัวตายตาม
ทีนี้แม่ก็เลยออกมาบอกว่าคาดว่าเกิดจากอาการทางจิตทางประสาทของลูกชาย
ลูกชายเนี่ยป่วยมีโรคทางจิตทางประสาทแล้วก็กินยารักษาอย่างต่อเนื่อง สี่ห้า ปีแล้ว
แล้วก็เวลาใครเตือนใครอะไรเนี่ยลูกชายจะชอบโมโหคาดว่าพ่อน่าจะเตือน
ลูกชายก็เลยโมโหแล้วก็ก่อเหตุฆ่าพ่อเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกระท่อมนะคะกลางทุ่งนาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ในอำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ตรงนี้เป็นที่เก็บฟางข้าวที่ใช้เลี้ยงบัวด้านหลังเป็นห้องนอนแบบชั้นเดียวยกพื้นสูง
ภายในห้องนี้แหละค่ะพบศพผู้ตายคนแรกชายอายุหกสิบสองปีถูกยิงที่กลางหลังนะคะ
กระสุนเก้ามิลลิเมตรทะลุหน้าอกซ้ายไปสองแผลท้ายทอยอีกหนึ่งแผล
ศพที่สองเสียชีวิตอยู่ใกล้กันเป็นผู้ชายอายุสามสิบปี
มีรอยกระสุนปืนขนาดเดียวกันที่ขมับขวา กระสุนทะลุออกศีรษะทางด้านซ้าย
มือข้างขวายังมีปืนอยู่เลยนะคะเป็นปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก
ทั้งสองคนนี้เป็นพ่อลูกกันค่ะทางครอบครัวบอกว่าขออนุญาตปกปิดชื่อนามสกุล
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนะคะ
ซึ่งคนที่เป็นแม่และเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเนี่ย
ก็มาให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าลูกชายมีอาการทางประสาทตั้งแต่เรียนปวชแล้วอะค่ะ
ต้องรับยาจากโรงพยาบาลมากินเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อน
ภรรยาของลูกชายขอแยกทางเพราะว่าทนพฤติกรรมโมโหร้ายไม่ไหว
ลูกชายคนโตก็เลยรับเอาตัวลูกชายคนที่ก่อเหตุคนนี้ไปอยู่ที่นครปฐม

ใครว่าอะไรใครเตือนอะไรก็ไม่ได้เตือนอะไรก็จะไม่พอใจทำลายข้าวของ
แต่ยังไม่เคยทำร้ายพ่อแม่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งแม่ก็เลยบอกว่าไม่ติดใจสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตหรอก
เพราะเชื่อว่าก็น่าจะมาจากสาเหตุก็คืออาการทางจิตทางประสาทของลูกชายที่ก่อเหตุนี้
นำเพิ่นเป็นโรคประสาทนี่ล่ะ แล้วแล้วช่วงหลังเพิ่นได้ไปรักษาไหมครับ รักษาก็รักษาแต่หลายปีแล้ว บ่บ่ต่อเนื่องบ่ครับ ครับ บ่ได้ต่อเนื่อง เพราะว่าเพิ่นบ่กินยา เอาไก่เพิ่นก็บ่กิน อืม ครับ อ่าอ่าการเสียชีวิตครั้งนี้ แม่ก็
ไม่ติดใจเนาะ บ่ได้ติดใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตำรวจได้สอบสวนพี่ชายของคนก่อเหตุ
ซึ่งก็ได้บอกว่าได้พาน้องชายกลับมาจากนครปฐมในช่วงปีใหม่
ตั้งวงดื่มกินกันนะคะหนึ่งมกราคมที่บ้านน้องสาว
จากนั้นช่วงเย็นพ่อขอตัวไปนอนเฝ้านาที่กระท่อม
น้องชายก็ไปนอนที่กระท่อมด้วย
พอเช้าวันที่สอง โทรศัพท์หาทั้งสองคนให้มากินข้าวเช้า
ไม่มีคนรับสายเลยก็เลยไปตามที่กระท่อม
ปรากฏว่าพอไปถึงกระท่อม ทั้งพ่อทั้งน้องชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็เลยคาดว่าคืนนั้นนะคะพ่อน่าจะสอนลูกสอนน้องชาย
ที่ชอบดื่มเหล่าไม่มีความรับผิดชอบสอนไปสอนมาอาจจะโกรธ
เพราะว่าปกติเวลาโกรธก็ชอบทำลายข้าวของอยู่แล้ว
ก็เลยคาดว่าน้องชายน่าจะเครียดโกรธคว้าปืนของพ่อที่พ่อเก็บเอาไว้
ยิงพ่อจนเสียชีวิตแล้วก็สำนึกผิด
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันฆ่าตัวตายตาม